คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ผ่านไปแล้วนะสำหรับกิจกรรมเดินขบวนพาเรททางบก
ของเหล่าทหารเรือจากมิตรประเทศนะคะที่ให้โอกาสร่วมเฉลิมฉลองในงานมหากรรมทางเรือนานาชาติครบรอบ ห้าสิบ ปีอาเซียนค่ะ
และในวันนี้อีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นก็คือการสวนสนามทางเรือ ใช่ วันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญ
น่าสนใจขนาดไหนติดตามได้กับคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ
ประชาชนและนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาบริเวณถนนเลียบชายหาดเมืองพัทยานะคะ เพื่อที่จะมารอชมการถ่ายทอดสด
พิธีสวนสนามทางเรือผ่านทางจอ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งพิธีนะคะก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อช่วงเวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ในขณะที่พื้นที่โดยรอบนะคะก็มีการเปิดการจราจรตามปกติแล้วค่ะ
หลังถนนเลียบชายหาดเมืองพัทยาได้เปิดการจราจรตามปกติ
ทำให้บริเวณนี้นะคะมีรถสัญจรไปมาอย่างคล่องตัวตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
แล้วก็เวลานี้นะคะเป็นเวลาตามกำหนดการที่ทางนายกรัฐมนตรี
ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีสวนสนามทางเรือนานาชาติ
เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี การก่อตั้งอาเซียน ณ ท่าเรือแหลมบาลีฮาย พัทยาใต้ อำเภอบางละมุงค่ะ
ทำให้บริเวณนี้นะคะประชาชนและนักท่องเที่ยวก็ต่างเดินทางมาจับจองพื้นที่นะคะ
เช่นเดียวกับนางธิดาทิพย์บอกว่าจะรอชมการถ่ายทอดสดพิธีสวนสนามทางเรือเช่นกันค่ะ
หลังเมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาร่วมชมขบวนพาเหรดทางบกที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ คึกคืนดีค่ะ คนเยอะมากเลย ค่ะเขาคึกคืนดีค่ะ ก็วันนี้ก็จะ
สำหรับประชาชนที่ต้องการรับชมการถ่ายทอดสดพิธีสวนสนามทางเรือ

ยังสามารถเดินทางนะคะมาชมได้ที่บริเวณถนนเลียบชายหาดเมืองพัทยานะคะ
แล้วก็ยังมีบริเวณอื่นรอบเมืองพัทยานะคะที่สามารถรับชมได้ค่ะ
ส่วนพื้นที่ริมหาดนะคะในวันนี้ค่ะก็จะสังเกตเห็นว่า
ไม่มีเรือสปีดโบ๊ทของผู้ประกอบการมาจอดเทียบริมหาดนะคะ
ถ้ามองไปก็จะมองเห็นเรือรบนะคะของนานาประเทศนะคะ
ที่มาร่วมพิธีสวนสนามทางเรือแต่ว่าก็มองเห็นในระดับสายตาที่
ไกลพอสมควรนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามเช่นกันค่ะ
แล้วก็บริเวณนี้นะคะหลังจากที่ไม่มีเรือของผู้ประกอบการเนี่ย
เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่เมืองพัทยานะคะได้ขอความร่วมมือ
งดบริการท่าเทียบเรือสาธารณะนะคะในพื้นที่ของอ่าวพัทยาไปจนถึงเกาะล้านนะคะ
เพื่อที่จะให้ความร่วมมือในเรื่องของการจัดพิธีสวนสนามทางเรือนั่นเองค่ะ
แน่นอนว่าเมื่อวานนี้นะคะก็มีกิจกรรมไฮไลท์สำคัญค่ะ
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวอย่างมากเลยนะคะ
เราไปชมภาพบรรยากาศของขบวนพาเหรดที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักแต่ประชาชนก็ยังปักหลัก
รอชมขบวนพาเหรดที่สวยงามนี้ค่ะไปติดตามจากคุณ

เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาบริเวณถนนเลียบหาดพัทยา

แม้ก่อนจะเดินขบวนมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
จนน้ำเจิ่งนองพื้นผิวถนน
ก็มิอาจขวางความพร้อมใจของเหล่าทัพทหารเรือได้
ซึ่งกำลังพลของทหารเรือแต่ละประเทศ
แต่งกายด้วยเครื่องแบบทหารเรืออย่างสวยงาม
และไฮไลท์ที่เรียกความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยว
จากนักเรียนจากทหารเรือโรงเรียนชุมพลทหารเรืออำเภอสัตหีบ
เป็นการแสดงท่าพื้นฐานการเปลี่ยนท่าอาวุธปืน
ซึ่งต้องมีสมาธิตั้งใจและสามารถนำความรู้ที่ได้เรียนมาเป็นอย่างดี

จากนั้นต่อด้วยท่าใบไม้ร่วงสืบทอดประเพณีชาวทหารเรือสู่ลูกศิษย์
จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เปรียบเสมือนคลื่นทะเลที่จะมีคลื่นทะเลลูกใหม่มาทดแทน
ดั่งคำที่ว่า พี่ริเริ่มน้องสานต่อทอรอเข้มแข็ง
ซึ่งขบวนทหารแต่ละประเทศก็เรียกเสียงเชียร์จากนักท่องเที่ยว
และประชาชนจากสองฝากฝั่งถนนได้เป็นอย่างดี
ขบวนแฟนซีจากสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง สิบห้า แห่ง
ก็พร้อมใจกันตกแต่งประดับประดารถที่เน้นสีสัน
เดินขบวนไปตามบริเวณถนนเรียบหาดเมืองพัทยา
มาพร้อมกับเหล่าการ์ตูนในชุดมัดคอร์ตต่างๆ
สร้างสีสันให้กับขบวนพาเรททางบกได้มากยิ่งขึ้น
ซึ่งแต่ละที่ก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน
แต่ยังอนุรักษ์ความเป็นไทยไว้
เพื่อโชว์ศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวนั้น
ให้ประจักษ์สู่สายตานักท่องเที่ยว
และเหล่าทัพทหารเรือจากพันธมิตร
โดยเฉพาะตลาดน้ำสี่ภาคเมืองพัทยา
นำเรือสะเทินน้ำสะเทินบก
ตกแต่งและประดับประดาษด้วยทงชาติอาเซียน
เสมือนความสามัคคีและความปรองดองของประชาชน
ในประเทศอาเซียนไปแล่นบนถนน
จำลองการล่องเรือไปตามลำน้ำ
มีนักดนตรีจากวงไทยพินอินเตอร์
แสดงโชว์ศิลปะความเป็นไทย
และเพิ่มความสนุกสนานไปในตัวค่ะ
ขณะที่สถานที่ต่างก็มีการสาธิตหวานแหและการละเล่น
ที่สื่อความเป็นไทยรวมถึงการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์
การเดินขบวนครั้งนี้นับเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ที่สุดในจังหวัด
เพื่อเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับกำลังพลทหารเรือนานาชาติ
และต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองพัทยา
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างบรรยากาศการเฉลิมฉลอง
ครบรอบ ห้าสิบ ปีอาเซียน ให้มีความคึกคักสนุกสนาน
สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวเทราะทีวี รายงาน
และนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศของขบวนพาเรทนะคะที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
เราก็ได้นำมาฝากแฟนรายการตลอดข่าวเช้านี้ค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ
ระวิการแก้ววิจิตรรายงานจากถนนเลียบชายหาดเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ